จะเกิดไฟไหม้หลังคาไปได้ไม่นานนะครับ
วันนี้ก็ได้เกิดเหตุระทึกขึ้นอีกที่สถานีรถไฟกรุงเทพหรือว่าหัวลำโพง
นายกรัฐมนตรีก็ได้สั่งหน่วยงานด้านความมั่นคงตรวจสอบในเชิงลึก

ว่ามาจากสาเหตุใดเพื่อไม่ให้ประชาชนตื่นตระหนก

แล้วก็สอบปากคำของผู้ที่เกี่ยวข้อง
เพื่อตามหาผู้ที่นำระเบิดขวดมาวางทิ้ง

นี่เป็นภาพวินาทีที่กล้องวงจรปิด
ภายในอาคารผู้โดยสารสถานีรถไฟกรุงเทพ

บันทึกภาพเหตุการณ์ขณะที่นายธนงไม่เศร้า

นำขวดเครื่องดื่มชูกำลังที่บรรจุดินระเบิดแรงดันต่ำ

ชนิดเดียวกับที่ใช้ทำดอกไม้ไฟ

จนทำให้ประกายไฟทำปฏิกิริยากับดินระเบิด

แรงระเบิดทำให้ทั้งนายธนงและนายละมัยบาดเจ็บ
ถูกเศษขวดแก้วบาดตามร่างกายหลายแห่ง
เจ้าหน้าที่การรถไฟแห่งประเทศไทยและตำรวจรถไฟ
จึงประสานรถกู้ชีพช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลกลาง

รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
พร้อมฝ่ายที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุพบว่า
ก่อนเกิดเหตุมีชายต้องสงสัย
นำกระเป๋าที่เก็บได้จากถังขยะมาคัดแยกของมีค่า
ก่อนจะทิ้งของที่เหลือไว้ในจุดเกิดเหตุ
จนกระทั่งนายธนงและนายละมัย
ที่กำลังจะโดยสารรถไฟไปยังภาคใต้

เห็นขวดเครื่องดื่มชูกำลังวางทิ้งไว้

ตำรวจตามจับตัวนายบุญเกิดนิ่มนวล
คนเก็บของเก่าที่จังหวัดลบบุรี
ซึ่งเดินทางเข้ามาหางานทำในกรุงเทพมหานคร
นายบุญเกิดให้ข้อมูลกับตำรวจว่า
ก่อนเกิดเหตุได้ไปเดินเก็บของเก่าเพื่อนำไปขาย

ซึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสามเมตร
จึงเดินไปหยิบมาแต่กลับวางลืมไว้ในที่เกิดเหตุ
ซึ่งคำให้การทั้งหมดสอดคล้องกับวัตถุพยาน
โดยตำรวจยังคงควบคุมตัวนายบุญเกิดไว้สอบสวนเพิ่มเติม
เพื่อหาที่มาของขวดที่บรรจุดินดำในที่เกิดเหตุ
ว่าใครเป็นบุคคลที่นำขวดดังกล่าวมาวางไว้เป็นคนแรก
รายละเอียดข้อเท็จจริงในเบื้องต้น
ผมจะต้องพิสูจน์ทราบ ในข้อเท็จจริงอื่นๆอีกหลายเรื่อง
เพื่อจะให้ไขข้อสงสัยในทุกประเด็น
แต่ในเบื้องต้น นายคนนี้ชื่อนายเบียร์ รับว่าอย่างนี้
นะครับแล้วสอดคล้องกับวัตถุพยานในที่เกิดเหตุ
สอดคล้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็ขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งให้พี่น้องประชาชนคนไทย
และสื่อไปถึงคนต่างประเทศด้วยประเทศไทยน่าอยู่น่าลงทุนน่าท่องเที่ยว
มีความปลอดภัยเรื่องนี้ไม่มีการจงใจเป็นเหตุประมาท
ด้านพลเอกทวีปเนธนิยม เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติกล่าวว่า
แม้รายงานเบื้องต้นจะไม่ใช่ระเบิดที่ทำขึ้นมาแต่ก็มองข้ามไม่ได้
และต้องพิสูจน์ให้ชัดเจนว่าเกิดจากสาเหตุใดเพื่อป้องกันการตื่นตระหนก
อย่างไรก็ตามนายกรัฐมนตรีได้กำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เร่งตรวจสอบพร้อมเน้นย้ำการดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนด้วย